เหมือนเรื่องนี้เลยค่ะนึกถึงคำพูดนี้เลยว่า

หญิงสาวคนนี้ค่ะเป็นเจ้าของขายเครปนะคะ
ร้านเคฟเนี่ยเขาประสบความสำเร็จมาได้
เพราะมีคุณแม่บุญธรรมคอยสนับสนุน
วันนี้เธอก็เลยซื้อของไปตอบแทนคุณแม่บุญธรรมจะเป็นอะไรไปดูค่ะ
เอาป้ายมาส่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ บ้าไป

เนี่ย เรารู้ได้ไงอะว่าอยากได้อะ โอ้ เอาป้ายมาส่งแล้วป้าจะร้องทำไมเนี่ย
ดีใจมาชอนรอดีใจ
สวยไหม เออสวยอะ

เรารู้ว่าแม่อยากได้รถฟู้ดทรัคไว้ขายของเนาะ
นี่เราก็แอบเซอร์ไพรส์ด้วยกัน
ดูที่แบบโอเคโอเคหน่อยแล้วก็มาทำป้าย

ทำป้ายรอไว้แล้วด้วย

เออคุณแม่คุณแม่เดินชม
รอบเลย ดีใจนะ
ใช่เราเห็นเราก็รู้สึกซึ้งไปด้วยนะ
แล้วอุทานแบบน่ารักอันนี้เขาคุยกันแบบน่ารักนะ
แม่แบบตกใจไง
เธอบอกว่าเธอเป็นแม่ค้าขายเครปเย็น
นี้แหละเป็นคนคอยดูแลคอยสนับสนุนมาโดยตลอด
วันนี้เธอประสบความสำเร็จแล้วธุรกิจเติบโตค้าขายดี
ก็เลยซื้อรถฟู้ดทรัคมือสองมาเตอร์ไพรส์แม่บุญธรรม

เออเพราะแม่บุญธรรมเนี่ยอยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนตระเวนขายไปเรื่อย
นะคะแม่บอกรู้ได้ไงเนี่ยว่าแม่อยากได้
ถูกไหมคะเธอก็เลยอะจัดให้คุณแม่ตามที่แม่ต้องการค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าแม่บุญธรรมเนี่ยจริง
จริงแล้วเป็นแม่ของเพื่อนรู้จักกันมากว่ายี่สิบปีแล้วล่ะค่ะ

เธอก็ถือว่าต้องยกให้คุณแม่บุญธรรมคนนี้เป็นแม่อีกคนนึง
เพราะว่าเลี้ยงดูเธอเหมือนลูกให้ความช่วยเหลือให้ความรักให้คำปรึกษาในวันที่เธอลำบาก
พวกเขาคือคนที่ยื่นมือช่วยเหลือเธอตลอดโดยไม่หวังสิ่งใด

พอถึงวันหนึ่งที่เธอมีกิจการเป็นของตัวเองแล้วประสบความสำเร็จแล้วนะคะ
แล้วก็มีคุณแม่เนี่ยคอยอยู่เบื้องหลังเธอก็รู้สึกนึกถึงและอยากจะตอบแทน
และสิ่งที่เธอทำนั่นก็คือการมอบรถฟู้ดทรัคให้คุณแม่ได้มาประกอบอาชีพต่อไป
นะคะแล้วเธอก็เชื่อมั่นว่าความกระตันยูเนี่ยเป็นสิ่งที่เธอเชื่อถือยึดมั่นมาตลอด
การทำให้คนรักเนี่ยมีความสุขก็เป็นสิ่งที่ถือเป็นการตอบแทนด้วยเช่นกัน
ส่วนคนในโซเชียลมาดูแล้วก็ชื่นชมกันเยอะเลยค่ะ
ชื่นชมในความกระตันยูกระตะเวทีแล้วก็ต่างก็อวยพรให้เธอประสบความสำเร็จ
เจริญรุ่งเรืองในชีวิตในธุรกิจต่อไป
บางคนบอกมีโอกาสเดี๋ยวจะไปอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวคุณแม่ด้วยนะ
นั่นแหละที่อยากรู้ ไปขายตรงไหนบ้างจ๊ะ ค่ะ เออ ก๋วยเตี๋ยวปลาอยากกินเลย
บอกหน่อยสิ ไปตามดูต่อในติ๊กต๊อก
ของคุณขวัญยี่สิบเก้าก๋วยเตี๋ยวปลา
ฟู้ดทักแบบนี้มีโอกาสนะยังไงขับมาไทยรัฐได้ไหม
เออ แล้วคุณจะจ่ายตังค์ เหมาเลยเหมา
ผมจะไปยืมตังค์โปรดิวเซอร์โจโจ้เพื่อนซี้ผม
คุณคุณซื้อลูกชิ้นคุณยังให้เขาจ่ายเลย
คุณรู้ได้ไง ฉันเห็นในคลิป คลิป TikTok คุณใช่ไหม
ตามไปดูนะ เอาเอาเป็นภาพความน่ารักให้ดูแบบนี้